คุณผู้ชมคะที่จังหวัดพระนครสิทธิยาค่ะนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งตกใจแตกตื่นกันหมดเลย
เพราะอยู่ดีมีผู้ชายถือเขียวไปแกว่งอยู่ในโรงเรียน
ครูก็กลัวว่าผู้ชายคนนี้จะมาทำร้ายเด็กหรือเปล่านะคะแล้วก็มีกล้องวงจรปิดด้วย
ตั้งแต่ที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยค่ะถือเคียวเห็นไหมคะ
แล้วเข้าไปในโรงเรียน ปีนกำแพงเข้าไปนะคุณผู้ชม
ทุกคนก็ตกใจกันหมด ผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสามสิบไม่ใส่เสื้อ
ปีนกำแพงแบบนี้ เข้าไปในโรงเรียนเดินไปเดินมาอยู่ในโรงเรียน ครับ
โรงเรียนอยู่ในตำบลสำเภาล่มนะคะมือถือเคียวเกี่ยวข้าวแกว่งไปแกว่งมา
ครูต้องแจ้งตำรวจให้มาจับกลัวจะเกิดอันตรายกับเด็ก
ตำรวจสพพระนครศรีธุยามาตรวจสอบและควบคุมตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้

ครูในโรงเรียนบอกว่าผู้ชายคนนี้อยู่แถวนั้นแหละอยู่แถวโรงเรียนนะคะ
เคยเข้าไปในโรงเรียนเราด้วยนะคะก็ถือเขียวเกี่ยวข้าวเป็นประจำ

ทุกคนก็กลัวฉมวกเนี่ยเหมือนกับทิ้งอยู่ตรงบันไดของโรงเรียนอยู่เลย
คือเขาก็ยังไม่ได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายใครหรอกมันยังไม่ได้มีเหตุร้ายหรอก
แต่มันก็อันตรายอยู่ดีมันเป็นโรงเรียนมีเด็กนักเรียนมีอะไร
จะถือแบบนี้มันคืออาวุธนะ คุณน่ากลัวฮะ
ใช่ค่ะอยากให้ญาติพาไปรักษาตัวได้ไหมถ้าเขาป่วยหรือต้องบำบัดอะไรอะค่ะ
ได้ทราบข่าวมาว่าแกติดยามาก่อนหน้านี้ครับ คงเสพยามานาน อ๋อครับ
แล้วก็มีอาการแบบสติมีผลทางประสาท
เพราะว่าเราก็กลัวว่า ถ้าเกิดการคุ้มข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาทำร้ายเด็กอย่างนี้ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ เราก็ต้องการไว้ก่อนนะ
เพื่อความปลอดภัยของคุณครูแล้วก็เด็กในโรงเรียนด้วยครับ
ครับแล้วตอนนี้เขาเอาไปรักษายังครับ
ตอนนี้เจ้าเจ้าหน้าที่มานำตัวไปรักษาแล้ว อืม